คุณผู้ชมครับยังมีเวลาอีกหลายวันกว่าจะถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม

อีกสามวันเองสิบสี่ สิบห้า สิบหก
ต้องใช้เวลาในการตามหาตัวเลขในดวงใจไง
นะครับดังนั้นนะครับในช่วงนี้เรามีบรรยากาศของการไปส่องตัวเลข
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับไปดูเรื่องของความเชื่อกัน
เริ่มกันที่ตำบลทุ่งสังที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งนางสาววิยดาเจริญทูปออกไปหาอะไรครับคุณ
หาเห็ดและพืชผักในสวนยางมาทำอาหาร
ไปหาเห็ดหาผักอะไรก็ปกตินะ

ไปพบต้นบุกเตียงหรือว่าบุกน้อยเขาบอกว่าแปลกกว่าต้นอื่น
เพราะว่าแทงยอดออกมาคล้ายกับเสียญพญานาค
โผล่ขึ้นจากดินสามสิบเซนติเมตร
ตกดึกนะฮะเขาก็ฝันเห็นผู้ชายสองคน
สวมชุดขาวเข้าทรงบอกว่าพญานาคเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบนะครับ
เลยชวนเพื่อนพอเช้านะตื่นจากฝันแล้วนะ

พอเช้าเนี่ยนะครับนางสาววิยดาก็ชวนเพื่อน
นำผ้าสามสีทูบเทียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
เห็นเลขแบบชัดเลยนี่เขาเขียนเลขมาเราอ่านไหม
อืมยังไม่ใกล้ไม่เป็นไรหรอก
คุณผู้ชมลองไปดูซิว่าเขาเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง

โอ้โหคุณนี่ใจร้ายมากเลยบางคนเขาเห็นเลขหนึ่งเลขสองอะไรเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านเขาก็แวะเวียนมากราบไหว้แล้วก็ผูกผ้าแพร่สี
ขอโชคลาภกับต้นตะเคียนยักษ์ยาวสิบเก้าเมตรเส้นรอบวงสามเมตร
ต้นนี้เนี่ยยกมาจากแม่น้ำลีเอามาไว้ที่วัด
ตอนแรกจำได้ไหมเขายกไม่ขึ้น

เดี๋ยวจะเอาไว้ไปไว้ตรงกลางวัดที่มันเย็นกว่านี้

ขึ้นเลยพอบอกว่าไปที่เย็นกว่านี้ขึ้นเลย

มีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่สององค์ค่ะ
ก็คือหน่อแก้วและหน่อคำอายุเก้าสิบสามปี
กรรมการวัดประกาศเลยนะว่าห้ามโรยแป้งเด็ดขาด
จะมาดูเลขจะมาหาตัวเลขอะไรทำได้
ใช้น้ำขมิ้นส้มปล่อยได้
แต่ถ้าโรยแป้งไม่ได้เลยนะ
ซึ่งแม่ชาวบ้านเขาก็ตาดีส่องกันดูสิ
นี่พี่ป้าน้าอาส่องอะไรกันอยู่
ฮะเห็นอะไรกันบ้าง เลขที่เขาไปเดี๋ยวนี้เขา advance ไง
เขาต้องไปถ่ายมาก่อนแล้วก็เอามาขยายส่องกันดู
จะได้เห็นชัดว่าลวดลายไม้ตะเคียนเนี่ย
มันออกมาเป็นตัวอะไรบ้างเขาก็เห็นกันเยอะนะ
ชาวบ้านบอกว่าบางคนเจอเรื่องประหลาดด้วย
มีผู้หญิงสวมชุดสีชมพูนั่งอยู่

เห็นมีหน้าคนอยู่ที่ต้นตะเคียนไปอีก
แต่ก็ถือว่ามาให้โชคให้ลาบนะชาวบ้านเชื่อแบบนี้นะครับ

ที่วัดศรีนวรัฐอำเภอสรรปะตองกันกันบ่ อ่า

หุ่นเจ้าแม่ตะเคียนทองทั้งเจ้าแม่ศรีสุวรรณ
เจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปาราตีเจ้าแม่ศรีสุดา
ที่เคยแต่งชุดไทยห่มสบายสีสันสวยงาม

พระครูถาวรนพรัชเจ้าอาวาสวัด
สั่งให้เปลี่ยนเป็นชุดไทยยองล้านนา
เพื่อเป็นการอนุรักษ์การแต่งกายของชาวเหนือไว้

ชาวบ้านก็บอกว่าเจ้าแม่ทุกองค์ทุกรูป
ทุกตนทุกท่านล้วนแต่สวยแต่งาม
แล้วก็มาให้โชคลาภทั้งนั้นเลยนะครับ

ก็ชาวบ้านเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
มากงวดที่ผ่านมาก็มีคนถูกรางวัลที่สอง
รางวัลใหญ่ไปด้วยนะครับ อันนี้ที่เจียงใหม่นะฮะ อ้าว
ที่วัดสะพังลาในอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

เชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองจันสะพรเทวี
ยาว สี่จุดเจ็ดเก้า เมตร
เส้นรอบวง สองจุดหก เมตร อายุประมาณ สามร้อย ปีแล้วค่ะ
อันเชิญมาปุ๊บก็ขอพรโรยแป้งขูดหาเลขเด็ดกันปั๊บ
อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้เขาเอามือถือถ่าย
กลับไปตีได้ที่บ้านยาววิเคราะห์กันนานเลย
มีการมองหาเลขแล้วก็ส่งต่อเพื่อนด้วย

สองสองเจ็ดเจ็ดอะไรก็มีอะ

ที่แล้วก็เลขสองไปแล้วนะครับ อ่า มาอีกเหรอ
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์ที่นี่ถือว่าโอ้โหจัดงานใหญ่ทุกครั้งเลยนะครับ
แล้วก็มีประชาชนไปจำนวนมาก
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมพระอาจารย์แป๊ะ
ได้จัดพิธีบวงสวงเปิดขุดทรัพย์รับโชครับทรัพย์
บูชาพญานาคราชหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมา
แล้วก็พญานาคราชหลวงปู่มุจริน
โดยมีประชาชนมาร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
หลายคนของขึ้นลุกขึ้นฟ้อนรำเลยนะคุณนะ
ส่งเสียงหวีดร้องนั่งรำร้องไห้
ก็ใช้เวลาที่พระอาจารย์แป๊ะประกอบพิธีก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ
เมื่อเสร็จแล้วบรรดานักเสี่ยงโชคก็เข้าเขย่าเซียมซีหาเลขเด็ด
บางคนก็ล้วงโอ่งเงินโอ่งทองโอ่งโชคโอ่งลาบเนี่ยนะฮะ
ล้วงออกมาหาซื้อลอตเตอรี่ตามเลขที่ตัวเองได้กันอย่างคับข้างเลยนะครับ
ส่วนนี้คนที่ไปเข้าพิธีก็เห็นเขาบอกว่าของขึ้นนะครับ

ไปที่วัดสี่แยกเจริญพรอำเภอกำแพงแสน
พระครูปฐมสาธุวัฒน์เจ้าอาวาสวัด
ท่านก็จัดพิธีปลุกเสกแล้วก็บวงสวงเหรียญปู่หลิวนั่งพญาเต่าเรือน
แล้วก็เหรียญพระสังกระจายนั่งพญาเต่าเรือน

ใช้เวลาสองชั่วโมงในการทำพิธี
แต่ว่าการต่อคิวเข้าไปก็นานพอสมควร
ประชาชนที่มาร่วมงานนะครับก็เข้ารับแจกเหรียญกันทั่วหน้าเลยฮะ
และที่ไม่พลาดชาวบ้านก็ต้องส่องน้ำตาเทียน
ขันน้ำมนต์เอาไปซื้อเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ
งานนี้นายวรินทนินพหุยุทธ์
สวมเสื้อเกราะนำเหรียญพญาเต่าหลวงปู่หลิวเย็บติดกันคุณ
โอ้โหแล้วก็ใส่มาร่วมพิธีแบบนี้ด้วย
ชาวบ้านที่เห็นก็ขอถ่ายรูปจำนวนมากเลย
บอกพี่พี่ได้มาจากไหนเนี่ยได้หลายองค์
คือพอทำเป็นเสื้อแล้วมันเก๋มากเลยแต่ก็เป็นห่วงอะ
กลัวว่าจะมีคนไม่หวังดีเข้ามาเออ นะครับ
แต่คนก็เข้ามาขอถ่ายรูปเป็นโชคเป็นลาบกันใหญ่
เอาเรื่องโชคเรื่อง เลขมาบอกคุณผู้ชม ฝากไว้

เหลืออีกสามวันก็มีเวลาก็ลองไปคิดไปนอนกันดูนะคะ